ใช่ครับคุณเอาอะไรมาก็ได้ภาชนะอะไรก็ได้
คือก่อนหน้านี้เนี่ยที่เวียดนามเป็นไวรัล
นี่แหละครับคุณผู้ชมเปิดโอกาสให้ลูกค้าเอาภาชนะอะไรก็ได้
นี่นี่ที่ประเทศไทย โอ้โห ที่แม่ดาว เมื่อกี้รู้สึกเหมือนหม้อหุงข้าว โอ้โหหม้อแกง
อันนี้คือเอาหม้อแกงไปเลย โอ้โหแล้วเขาก็ใส่ให้ หม้อแกงมาเลยฮะ
จ่ายแค่ร้อยเก้าสิบเก้า ใส่เท่าไหร่ก็ได้อ่า แค่ ใส่เท่าไหร่ก็ได้ อะไรก็ได้ใช่ไหม โอ้โห
แต่ถึงแม้จะตักได้แค่ครั้งเดียวแต่ก็สามารถเอาภาชนะขนาดใหญ่
คือโทษนะคะเมื่อกี้ถือเข้าห้างไปยังไง

ทางโรงหนังมีเงื่อนไขแค่พัชนะที่เอามาต้องสะอาด

ภาชนะที่นำมาสามารถยกได้ด้วยตัวเอง
ซึ่งมีลูกค้าเอาภาชนะมาจัดเต็มไป

ไม่ว่าจะเป็นถังหรือรังโฟม

ก็ได้เห็นอะไรแปลกดีนะคะ